เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่อ่าวนางกระบี่
เขาไปแจ้งความบอกตำรวจแบบนี้บอกว่า
ขโมยไปเลยนะแต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้า
ทีนี้เขาบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าแบบนี้

แล้วก็บอกว่ามีการตั้งนางรางวัลนำจับด้วยนะ ห้าพัน บาทค่ะ
มาดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมค่ะ

เห็นชัดมาก นี่ไงเดินมาเป็นครอบครัวนะมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูก

แล้วก็มาหยิบโทรศัพท์ที่ชาร์จอยู่ในร้านขายเสื้อผ้าไปแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อ่าวนางกระบี่นะเมืองท่องเที่ยว

เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าก็คือคุณเนธดาว
วิวัตรรัศมีอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
บอกแบบนี้เธอบอกว่าหลังจากที่โดนขโมยโทรศัพท์มือถือ
เธอก็เลยตัดสินใจนำคลิปจากกล้องวงจรปิดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากันเป็นครอบครัวค่ะ

ที่เธอวางชาร์จอยู่ภายในร้าน
นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ที่สุดแล้วคนก็แชร์ไปเยอะนะ
เธอบอกว่าเธอตั้งรางวัลนำจับด้วยนะ ห้าพัน บาท
สำหรับคนที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่ม
คุณเน็ตดาวบอกด้วยนะว่าโทรศัพท์ที่หายไปเนี่ย

อกจากจะเสียดายโทรศัพท์มือถือที่มีมูลค่าเกือบ ห้าหมื่น บาทแล้วเนี่ย

เสียดายข้อมูลการโอนเงิน

แล้วก็ชื่อร้านค้าที่เธอสั่งเสื้อผ้าต่างเสียดายหมดเลย
เพราะฉะนั้นแล้วบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้เธอแจ้งความไปแล้วนะ

ก็ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดี
เพื่อให้ชาวเน็ตเขาช่วยตามหากันหน่อย

เน็ตช่วยกันหน่อยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ
เที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่เอง

เธอเปิดร้านก็คือเป็นร้านขายเสื้อผ้าสองร้าน
ร้านนี้เป็นสาขาที่สองเพิ่งมาเปิดใหม่เมื่อกลางปีที่แล้ว
แล้วก็เคยถูกแก๊งชาวต่างชาติ
ก่อเหตุขโมยทรัพย์สินไปแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
ครั้งก่อนคือถูกขโมยชุดบิกินี่
มูลค่าก็สักประมาณเจ็ดร้อยบาท
แต่ว่าครั้งนั้นสามารถที่จะจับตัวคนร้ายมาได้
และครั้งนี้ก็โดนอีกนะคะ
เธอบอกว่าเธออุตส่าห์รวบรวมเก็บเงินมา
ใช้ได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นเอง

แล้วก็ในที่สุดแล้วก็ถูกคนร้ายขโมยไปแบบนี้
ใช่ก่อนอื่นเราก็ต้องแก้ที่ตัวเราเองก่อน

บางทีมันห้ามคนที่เป็นขโมยไม่ได้